ช่วงนี้ใครจะขึ้นไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาต้องระวังเรื่องของช้างด้วยนะเตือนคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าไปเจอช้างอย่าเข้าไปใกล้นะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ขึ้นไปไปเจอเจ้างาเบี่ยงคุณผู้ชมกำลังตกมันเลยครับวิ่งไล่ด้วยนะ
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับเนี่ยฮะเป็นภาพของเจ้างาเบี่ยง
ช้างป่าวัยสิบห้าปีครับช้างป่าขาใหญ่ประจำพื้นที่บ้านสรรกำแพง
ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวดูสิฮะ หน้าตาเอาเรื่องค่ะ
อันนี้ยืนประจันหน้าเลยนะ คือแบบกำลังจะวิ่งเข้ามาชาร์จแล้วอะ
นี่ฮะมันตกมันอยู่ครับนะฮะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
วังน้ำเขียวคือมันตกมันวิ่งไล่ชาร์จ
เจ้าหน้าที่กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวาน
ก็ส่งผลให้สมาชิกกลุ่มอนุรักษ์นั้นต้องหนีไปหลบในบริเวณวัดสังขทานครับ
ซึ่งก็เคราะห์ดีแหละครับที่เจ้างาเบี่ยงไม่ตามเข้าไป
ยืนมองจ้องอยู่พักนึงแบบเข้าดีไม่เข้าดีอย่างนี้
ก่อนจะเดินหายไปในป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ด้านนางอรุณแก้วสามัคคีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบ้านสรรกำแพง
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยทางกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าวังหมีเนี่ย

เพราะว่าช้างป่าชอบออกมาบุกกัดกิน
พืชผลการเกษตรของชาวบ้านเพื่อได้พืชส่วนต่าง
ซึ่งก็พบช้างป่าสามตัวคือเจ้างาเบี่ยงนะฮะเจ้างาบินแล้วก็เจ้าอ้อน
พบสามตัวนี้ประจำเลย
คือปกติแล้วเจ้างาเบี่ยงจะดูสงบนิ่งน่าเกรงขาม
แต่วันนี้มันตกมันก็เลยวิ่งไล่ช้าเจ้าหน้าที่
ก็อยากเตือนชาวบ้านนะครับนักท่องเที่ยวด้วยถ้าไปเจอต้องระวัง
อย่าไปใกล้ถ้าไปเจอช้างลักษณะแบบนี้
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้เขาผลักดันเข้าป่าต่อไป

ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยเหลือสัตว์ป่า
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แจ้งว่า
บริเวณถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่ยังคงมีช้างป่าออกเดินบนถนนริมถนน

ตามที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะต้องอยู่ห่างจากช้าง
ไม่น้อยกว่าสามสิบเมตรขึ้นไป
สังเกตอากับกิริยาของช้างให้ดี

ตั้งแต่งวงใบหูหาง

แล้วงวงมันกวัดแกว่งไปมาสายไปมาเนี่ย
แสดงว่าตอนนี้มันเครียดอยู่รีบหนีเลย
ย้ำนะคุณผู้ชมถ้าหูมันกลางตั้ง
งวงแกว่งไปแกว่งมามันเครียดอยู่นะ
อย่าไปใกล้นะครับระวังกันด้วยเพื่อความปลอดภัย
ช่วงนี้ก็จะมีคนไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากันเยอะหน่อย